คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ความสัมพันธ์ของก้าวจีรายุและวีวีโอเล็ตกันหน่อยนะ

ในอินสตาแกรมของหนุ่มก้าวจิรายุเนี่ย
มีโพสต์รูปภาพขาวดำสุดอาร์ตกว่าสิบภาพลงในอินสตาแกรม
หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้จริงแต่ไม่จังรู้จังแต่ไม่จริงหรือสิ่งที่ได้ฟังกลับดังแต่ไม่จริง
ซึ่งสาววีเองก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปไฟลุกนะคะ
งานนี้เจอตัวสาววีก็เลยต้องถามกันหน่อยนะ
สาวีบอกว่าเป็นการโปรโมทเพลงในค่ายของเขา
แล้วก็มองว่าคนคงไม่ดราม่าอีกระลอกนะ
เพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นการโปรโมทซิงเกิ้ลใหม่
ส่วนที่ผลัดกันลงภาพคู่นั้นวีบอกว่าเขินอยู่ไม่น้อย
จริงแล้วไม่อยากถูกโฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่แหม

รวมถึงเรื่องที่ไปออกรายการแล้วยอมรับว่าเป็นฝ่ายจีบหนุ่มก้าวนั้น
เจ้าตัวตอนนี้ก็กลายเป็นไอดอลของสาวหลายคนให้ลุยจีบหนุ่ม
สาววีจะว่ายังไงไปฟังกันจ้า
วีว่าวีไม่ได้ วีว่าวีไม่ได้เป็นคนเดียวที่เป็นแบบวีนะ

เหลือนี้เห็นลง อ๋อ

อันนี้เขินอยู่เหรอคะหรือยังไง ใช่ค่ะ

จริงตอนแรกเนี่ยพอลงไปแล้วรู้สึกว่าโดนโฟกัสเยอะเหมือนกันเนาะเรื่องนี้

ก็จริงๆรูปมันน่ารักดีก็เลยอยากลงค่ะ ไม่เขินค่ะ แล้วเราคูลค่ะเรา
อืมลูกมันน่ารักดีเป็นโมเมนต์ที่น่ารักเขาก็อยากจะลงบ้าง
อะไรแบบนี้อย่าโฟกัสเยอะ